สวัสดีครับ เรื่องรอบของสนามนะครับ สวัสดีครับ
ยินดีกับทีมชาติประตูเกตด้วยหาฟอร์มที่ตัวเองต้องการ
เจอแล้วกับการชนะในเก้าสิบนาที ถูกต้อง
ไปดูกันหน่อยว่าผลงานเมื่อคืนนั้นเป็นอย่างไรครับ
เกมของศึกยูโร สองพันสิบหก นะครับรอบรองชนะเลิศโปรตุเกสครับ
เจอกับทีมชาติเวลส์นะครับและสุดท้ายครับเป็นโปรตูเกตที่สามารถเก็บชัยชนะในเวลาปกติได้สำเร็จ
ด้วยการเอาชนะเวลส์ไปสองประตูต่อศูนย์ทั้งสองลูกนั้นเกิดขึ้นในครึ่งหลังนะครับ
จากลูกโมงของคริสเตโนโรนาโดนาทีที่ ห้าสิบ และหลุยส์นานี่นาทีที่ ห้าสิบสอง
การที่โรนาโดนั้นทำประตูได้ก็ทำให้เขานั้นทำประตูเพิ่มในศึกยูโร สี่ ครั้งของเขาเป็น เก้า ประตูนะครับ
ก็ขึ้นไปเทียบสถิติเทียบชั้นกับมิเชลพลาตินี่ที่เคยทำเอาไว้ในยูโร แปดสิบ
เขาบอกว่าครั้งเดียวเนี่ยยิงไปเก้าประตูสำหรับพลาตินี่
ตอนนั้นเจ็ดนัดนะครับแต่ว่าอันนี้คือยิงได้มันต่างครั้งกันไม่เหมือนกันว่างั้นเถอะ
คือโรนาโดใช้ยูโรสี่สมัยแต่ปราตินี่ซัดไปสมัยเดียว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

กลับมาจากโทษแบนครับพร้อมกับมีชื่อลงสนามขณะที่ปอป๊อกบากับดิมิทรีปาเยต
จะเป็นตัวทีเด็ดคอยพลิกเกม โอ้โหน่าสนใจนะ
คือไม่ต้องมีข้ออ้างเลยเพราะทีมไม่สมบูรณ์นะครับวัดกันไปเลย
ได้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพอีกนะครับมีความได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์
ส่วนลูกทีมของโยคิมเลิฟ เยอรมนีนะครับจะไม่มีมัสคูเมอร์
ประการหลังติดโทษแบนอันนี้เนี่ยยังไงก็ไม่มีทางลงมาได้
เหมือนตามข่าวที่บอกว่าเจ็บยังไงก็อาจจะลงได้แต่อันนี้หมดสิทธิ์
ที่มาริโอโกเมสแล้วก็ซาบี้เคริร่าเนี่ยกลับมาช่วยทีมไม่ได้แล้วในโทรเมนต์นี้
อย่างที่เราบอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ใช่ครับ มีอาการบาดเจ็บนะครับ
ก็ดูแล้วเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะเป็นพวกบาสเตียนชวายสไตเกอร์
แล้วก็เบนิโคเวเดสเนี่ยต้องรอเช็คความฟิตอีกสองคน
ส่วนตำแหน่งที่คุณชนะเคยบอกไว้อย่างพวกเคดีร่าก็น่าจะมีการแทนที่
โดยอาจจะเป็นพวกเอเมเรชาน ประมาณนี้ก็ต้องดูว่าจะ
ใช่ก็ตัวเกมสำคัญแบบนี้มันก็ค่อนข้างเสี่ยงหรือว่าจะจัดระบบแบบใหม่ไปเลย
เน้นตัวลุกมากกว่า ก็ต้องติดตามนะครับแท็กติกของเยอรมนีครับ ครับ
สถิติสวยหรูนะครับในการลงเตะรอบรอง
พบกับเจ้าภาพในทวนาเมนต์ใหญ่ผลงานชนะได้ถึงหกจากเจ็ดครั้งนะครับ
โดยครั้งล่าสุดคือบอลโลกที่บราซิลชนะเจ้าภาพบราซิล เจ็ดหนึ่ง ครับ
โอ้โหยังจำกันได้นะบอลโลกครั้งนั้นที่ถลบเจ้าภาพบราซิลไปเนี่ย
แฟนบอลบราซิลร้องไห้คาสนามเลยทั้งทั้งที่ยังไม่จบเกมเพราะโดนยิงเยอะจริง
แล้วเป็นเจ้าภาพไง แต่โดนยิงซะขนาดนั้นนะครับ ถูกต้อง
ต้องมาดูว่าเกมในค่ำคืนนี้เจอกับเจ้าภาพอีกแล้วในรอบรองชนะเลิศจะเป็นอย่างไรนะครับ
ส่วนทัศนะของคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์ไทยรัฐและโค้ชชื่อดังเขาว่าอย่างไรกับเกมในค่ำคืนนี้
จะชนะแม้ว่าจะขาดผู้เล่นเยอะ
ส่วนที่มองต่างนะครับอีกคนหนึ่งคอลัมนิสต์ของเราก็คือมัวแซมครับ
มองว่าฝรั่งเศสที่สมบูรณ์กว่าจะเป็นฝ่ายชนะครับ
เหมือนกันกับโค้ชเทิดศักดิ์ใจมั่นที่มองว่าฝรั่งเศสนั้นจะชนะเช่นกันครับ
ก็ลุ้นกันเอานะครับได้โปรตูเกตไปแล้วหนึ่งทีมไปรอยรอบชิงนะครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าส่งวันนี้เหลือสามทีม ปรายศนียบัตรของคุณนั้นก็จะมีโอกาสมากยิ่งขึ้นนะครับ
ทายมาเลยครับว่าใครจะเป็นแชมป์ยูโรสองพันสิบหกนะครับ
ชิงรางวัลรวมมูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านบาทรางวัลที่หนึ่ง สิบ ล้านบาทสามารถร่วมสนุกได้นะครับ
จนถึงวันที่เก้ากรกฎาคมภายในเวลาหกโมงเย็นก็คือก่อนนัดชิง ก่อนนัดชิงหนึ่งวัน
ดังนั้นเนี่ยย้ำอีกครั้งเหลือสามทีมตอนนี้นะครับในใจก็มีประตูเกตชอบไหม
ฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมนี ลองลองเสี่ยงกันดูแล้วกันนะครับกับไปรษณียบัตรนะครับ
แพ็คใหญ่ก็หนึ่งร้อยแผ่นสองร้อยบาทใบละสองร้อยบาทนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่อง ชิงลูกบอลโบเชอร์สองรางวัลนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่